พาคุณผู้ชมไปดูที่มหาสารคามครับ
เขามีพนักงานชายคนหนึ่งของผับชื่อดัง

ให้ลูกค้าสาวที่ไปเที่ยวในผับแห่งนี้เนี่ย
สามารถนำพนักงานชายกลับไปด้วยได้

ใครเก็บแต้มได้เยอะจะให้รางวัลเป็นเหล้าเป็นลังครับ
ก็ไปดูกันสิฮะแล้วเขาก็เข้าไปเที่ยว
กุมได้นะฮะเพราะว่ามันก็แบบแหมไม่ควรหรือเปล่า เออตำรวจบุกไปเลยครับไปดูซิว่ามัน ใช่

ตรวจค้นผับชื่อดังของจังหวัดมหาสารคามครับตำรวจภูทรเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงคนกำลังเที่ยวกันสนุกทีเดียวฮะ

มีการแชร์ข้อความต่อกันอย่างที่ผมบอกไป

ข้อความระบุว่าโปรล่าแต้ม
ซึ่งจะแจกเหล้าหนึ่งรังให้กับสาวนักเที่ยว

มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
โดยมีการจัดห้องเอาไว้ให้พร้อมด้วยนะครับ

ยังโพสต์ภาพของพนักงานหนุ่มรูป

เรื่องต้นพนักงานหนุ่มยอมรับนะครับว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
และรู้เท่าไม่ถึงการพร้อมกับเล่าว่าวันเกิดเหตุ

กติก็มีการถอดเสื้อสีขาวออก
เพราะว่ากลัวมันจะเปื้อนพร้อมทั้งมีการนำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายเล่นกัน
ก็คือภาพถอดเสื้อแล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค
ก็เขียนเรื่องของโปรล่าแต้มไปนะครับ

นะครับ ก็เห็นเพราะว่าตอนเจ็บ

ครับก็มีสองตัว ทิศทิศทิศ
ที่ถอดเพราะอะไร ก็แบบเงื่อ

คือแบบมันมันไม่มีคนแล้ว อืม

ทำไมถือกล่องกับถือขวดเหล้าอะครับ อ๋ออันนี้ไม่รู้ครับ อันนี้อันนี้ผมไม่รู้กับเขาเลย

ขณะที่นายพงกรลาสมนะคะผู้จัดการผับแห่งนี้ก็เล่าว่า
หลังจากรู้ว่ามีการแชร์โพสต์
ออกไปอย่างกว้างขวางก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

ได้นำภาพโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ตามภาษาวัยรุ่นด้วยความคึกขนอง

ซึ่งพนักงานที่โพสต์ภาพดังกล่าวแล้วก็ข้อความนั้น

และหลังจากนี้ก็จะดูแลพนักงานให้เข้มงวดมากขึ้น

มันเป็นภาพไม่ดีเดี๋ยวจะหาว่าผับนี้แบบ

ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็เอาผิดผับแห่งนี้
ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตราสามสิบ
ห้ามมีให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยการเร่ขาย
ลดราคาเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมการขาย
เป็นการตอบแทนแก่ผู้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ

หรือการให้บริการอย่างอื่นโดยปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็พนักงานร้านทั้งห้าคนดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือร้านขายสุราได้ขายแอลกอฮอล์ได้
แต่ว่าถ้าคุณโพสต์โปรโมทว่า
ให้ไปทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง
แล้วจะมีการให้สุราเป็นการจูงใจให้เขาดื่ม

เพราะว่าห้ามเชิญชวนให้คนดื่มนั่นเองนะครับ